เรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนเรานำมาเตือนภัยแล้วก็เตือนใจคุณผู้ชมอยู่ตลอดนะครับ
วันนี้มีอุบัติเหตุของรถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกน้ำตาลทรายที่เบรกแตก
ขณะกำลังลงจากเขาปู่โทนในพื้นที่ปราจีนบุรีนะครับ
คนขับพยายามหักรถลงไหลทางเพื่อไม่ให้ไปชนกับรถคันอื่นที่สวนมานะครับ
แต่ว่ารถก็เสียหลักพลิกคว่ำแล้วคนขับก็กระเด็นออกนอกรถถูกทับจนเสียชีวิตคาที่นะครับ
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากรายงานครับ
กู้ภัยเร่งนำอุปกรณ์ตัดทางเข้าช่วยเหลือสุรเดชหนูแก้วอายุ ยี่สิบห้า ปี
คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อที่ถูกทับติดอยู่ภายใน
หลังรถเสียหลักพลิกตะแคงบริเวณทางลงเขาสารปู่โทน ทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ ปักธงชัยกบินบุรี อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
ถ้าว่าเมื่อนำร่างออกมาได้สำเร็จก็พบว่าคนขับรถบรรทุกเสียชีวิตแล้ว
ภรรยาผู้ตายที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยและยังอยู่ในอาการตกใจเล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุตนกับสามีกำลังบรรทุกน้ำตาลทรายดิบมาจากอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา
เพื่อไปส่งที่จังหวัดชนบุรีแต่เมื่อมาถึงจุดสกัดผางามมา
ได้ยินสามีโทรศัพท์บอกเพื่อนว่าลมเบรกหมดและได้รับคำแนะนำว่าให้ประคองรถลงไหลทาง
เพื่อไม่ให้ชนกับรถที่ขับสวนมา
อะไรขึ้นยังไง ลมมันหมดแล้วแล้วระหว่างนั้นเราออกมาได้ยังไง อ๋ออยู่ข้างในนอนอยู่ข้างในใช่ไหมอ๋อแล้วคนขับนี่กระเด็นออกมา ลมมันหมด อยู่ข้างใน
ภรรยาผู้ตายบอกอีกว่าแม้สามีจะพยายามหักรถลงไหลทาง
แต่ด้วยจุดเกิดเหตุมีการก่อสร้างและฝนเพิ่งหยุดตกไม่นาน
ทำให้ดินบริเวณไหลทางยุบตัวไม่สามารถรับน้ำหนักรถได้
จึงพลิกคว่ำเหวี่ยงร่างสามีกระเด็นออกมานอกรถแล้วทับจนเสียชีวิต
กล้องหน้ารถบันทึกภาพขณะขับไปตามถนนสายบ้านในบ้านโฉอำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาโปรยปลายแต่พอพ้นสะพานห้วยเสียดล่าง
จู่รถเก๋งฮอนด้าสีขาวที่วิ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม
ขับผ่านจุดที่มีน้ำท่วมขังทำให้รถเสียหลักหมุนข้ามมาชนกับรถเจ้าของคลิปอย่างจัง
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพบาดเจ็บเล็กน้อยสองคน
ทันทีที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไป สังคมออนไลน์ต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่า
น่าจะเกิดจากการก่อสร้างบริเวณเกาะกลางถนน
ที่ทำให้มีน้ำท่วมขังจนเกิดอุบัติเหตุขึ้น
และอยากให้ติดตั้งป้ายหรือไฟส่องสว่างให้ชัดเจน

ขณะที่แขวงทางหลวงสุราธานีที่สองชี้แจงว่า
จุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากจุดที่มีการก่อสร้างพอสมควร

ชี้ว่าเป็นความประมาทของผู้ขับขี่เอง
ซึ่งล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี
สั่งให้แขวงทางหลวงเร่งหามาตรการแก้ไขปัญหาแล้ว
นี่เป็นคลิปวินาทีที่รถบรรทุกหกล้อ
ก่อนเสียหลักพุ่งชนรถที่จอดรอตรงจุดยูเทิร์นอีกสามคัน

อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกคีรี
ถนนสุขุมวิทย์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ผู้ภัยและชาวบ้านที่อยู่ระแวกใกล้เคียงเร่งเข้าช่วยเหลือ
ส่วนรถทั้งห้าคันด้านหน้าและท้ายรถถูกชนได้รับความเสียหาย
จากกลิ่นมุสิกรอายุ ยี่สิบห้า ปี คนขับรถบรรทุกระบุว่า
ขณะขับรถมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองชนบุรี
กลับขับตัดหน้าเพื่อออกช่องทางขวาสุดเพื่อกลับรถ
ทั้งที่มีรถต่อแถวอยู่เป็นจำนวนมาก

ไม่ทัน เพราะผมวิ่ง

แล้วก็เข้ามาชิดเลนสองนะครับ แล้วก็อยู่ดีมีรถสองคน ร ถอะไรครับรถอะไร
น่าผมไม่รู้ว่าผม
หลังน่าจะคันนี้ชนหรือเปล่า ได้ยินเสียงโครมแล้วผมหันไม่เห็นนะ ชนคันนี้ก่อนไง ไม่ใช่มันทับรถ
เบื้องต้นตำรวจสพเสม็ดสอบปากคำคนขับรถบรรทุกหกล้อ

แม้ว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่สรุปว่าเกิดจากความประมาทของฝ่ายใด
แต่นี่เป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนน
อาจจะเสียเวลาไปกลับรถในจุดที่ไกลออกไป

เมื่อแลกกับความปลอดภัยบนท้องถนน